เอาละค่ะมาพบกับข่าวบันเทิงกันเลยนะคะพบกับน้องเชอรี่ค่ะ
วันนี้สวยระดับนางงามเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่มิ วสวัสดีค่ะน้องเชอรี่ค่ะ
สวยเป็นพิเศษค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ วันนี้ที่สวยเป็นพิเศษนะคะ
เบอร์แรงเลยจะบอกว่าวันนี้ต้องสวยมาก
เพราะว่าเรามีนางงามมาเยี่ยมสตูดิโอไทยรัฐทีวีของเรา สิบสี่ คน
คนค่ะว่ามาคนเดียวก็แย่แล้วนะคะดิฉันหมายถึงดิฉันจะแย่แล้ว
ก็เลยขอไม่เข้าร่วมด้วยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้องเชอรี่
แต่ตอนนี้เข้ามาที่ข่าวบันเทิงกันก่อน
เมื่อวานนี้โอ้โหฮือฮามากจะบอกว่า
เวนต์อะไรก็ตามเงียบกริปแน่นอน
เพราะว่าโดนข่าวนี้กลบสมิดเลยนะคะ

แต่เขาใส่เสื้อเอลลอยโชว์แล้วนะจ๊ะ

มีการออกมายืนยันด้วยว่าคุณชมพู่ท้อง

ตอนนี้ไม่ได้ท้องค่ะค่ะณเวลานี้ยังไม่ท้องค่ะ
ละครถ่ายไปหนึ่งคิวก็ขออนุญาตถอนตัว
ชมเองก็ อยากจะมาโฟกัสเรื่องครอบครัวแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วก็ กับทางผู้จัดทางพี่หน่อยพี่เคนอะไรอย่างนี้ก็เข้าใจ
จริงๆถ้ามันเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีใช่ไหมคะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาแสดงความยินดีกับเรา
เราก็หันมาดูแลตัวเองเยอะพอสมควร

ถือเคล็ดใช่ไหมชม ไม่ใช่สามเดือนมาท้องแล้วนะคะ

แต่ว่ามันเป็นจริงมันค่อนข้างเป็นเรื่องธรรมชาติ
เพราะว่าช่วง สิบสองวีคแรกมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า
เออมันเกิดอะไรขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แค่นั้นเองแต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องเคล็ดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยหรอก
อืมก็ฟังคุณชมพู่ตอบกันไปแล้วนะคะ
ชัดเจนนะคะว่ายังไม่ท้องแล้วก็ไม่ได้ถือเคล็ดอะไร

ใช่คุณชมพู่ก็ดูแลตัวเองมาสักระยะหนึ่ง
ดูแลหุ่นแล้วก็เมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอกใส่เสื้อเอวลอยเลย